คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้สาหัสสากันพอดูเลยนะคะ
หลายคนถึงขั้นอยากจะขายรถทิ้งซื้อมอเตอร์ไซค์เลยทีเดียว
อยากจะเพิ่มพื้นที่ว่างให้ถนนหน่อย

เป็นมอเตอร์โชว์ไงซื้อมอเตอร์ไซค์สักคัน

ก็เอารถไปเทิร์นแล้วเอาสองล้อออกมาขับแทน

แยกรัชโยธินแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เต็มรูปแบบซึ่งคุณผู้ชมคะ

หรือเขาเห็นว่ารถติดขนาดนี้

เขา รื้อค่ะพลเอกประวิตรยืนยันแล้วนะคะ
หกธันวาคมนี้รื้อแน่นอนค่ะ

น่นอนค่ะเพราะทุกอย่างก็ต้องทำไป

กั้นผิวจราจรให้เหมือนกับที่จะปิดจริงเจ็ดวันก่อน

ได้ปรับตัวได้เปลี่ยนได้หาเส้นทางเลี่ยงกัน
เพราะถ้ายังฝืนใช้เส้นทางเดิม
การจราจรก็จะติดขัดเหมือนเดิม
เหมือนที่หลายคนแทบจะกระอักเลือดกันเลยนี่แหละ จะไม่ทุบเหรอ
มีทุบอยู่แล้ว ยังไงยังไงก็ทุบเพราะว่ามันมันผลอนาคตนะข้างหน้านะมันมีกับรถไฟฟงไฟฟ้านะที่จะมานั่นประกอบกันหลายอย่างนะครับ นะครับเพราะต้องทำไปตามแผน ทุกอย่างมันมี
แผนงานครับ แสดงว่าหกมกราคมนี้ก็เริ่มทุบได้เลยใช่ไหมคะ ก็ถ้ามันมีค้อนก็ทุบเลย แต่ตอนนี้เขาจะปิด
จริง ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเอาให้เหมือนว่าเขาตอนเขาทำจริงเขาจะต้องปิดอย่างนี้
ประชาชนจะได้รู้ว่าอาทิตย์เนี่ย จะใกล้เปลี่ยน
พลเอกประวิทย์ยังบอกด้วยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ย
ตำรวจจราจรเองเขาก็จะให้คำแนะนำเรื่องเส้นทางเลี่ยง

เพราะฉะนั้นไม่รู้ถามได้อยากจะเลี่ยงตรงไหนถามได้
เพราะว่าจริงแล้วบริเวณนั้นเนี่ยซอยลัดเลาะมีเยอะ

วิพาไปพะหนพะหนไปวิพาทะลุกันออกซ้ายออกขวาได้
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยมันก็ติดยาวมาจนวิภาวดีรังสิต
ติดยาวไปแบบ คือมันต่อ เนื่องไปหลายๆเส้นทาง ติดหนักมาก
บางคนตกใจออกมาเวลาเดิมเร็วกว่าเดิมนิดนึงนี่แหละ
แต่ก็รู้สึกว่าหูทำไมติดขนาดนี้
ใช่อาจจะต้องเผื่อเวลาในการเดินทางมากขึ้นนะคะ